ผู้หญิงอายุห้าสิบห้าปี
ขี่มอเตอร์ไซค์มากับหลานแล้วน้ำมันหมด
แม่ค้าฉันยืมรถไปซื้อน้ำมันหน่อยสิ
จะไปเติมน้ำมันไปซื้อน้ำมันมาเติม

เอ๊ รถใครอะ
ที่ฉันขี่มาในรถใคร
แล้วเอ๊ะ รถฉันเนี่ย

ชำรถ จะช่วยยังไงดีเนี่ย
นั่นสิฮะน่าจะเต็มเบ้วมานะครับ
ตำรวจภูทรเมืองตากครับไปตรวจสอบหลังจากพลเมืองดี
แจ้งบอกว่าเกิดความวุ่นวายที่ตลาดสดเทศบาลหนึ่ง
ถนนมหาดไทยบำรุงหน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งกลางเมืองตาก
ผู้หญิงคนนี้อายุห้าสิบห้าปีอยู่ในอาการมึนเมาครับ
บอกว่ารถจักรยานยนต์ฉันหายนะ
ส่วนไอ้รถจักรยานยนต์ที่ฉันขี่มาเนี่ยก็ไม่รู้ของใครอะ
เขายังจำได้ว่าคันนี้ไม่ใช่ของเขาแต่ไม่รู้ของใคร
ยิ่งถามยิ่งงงครับคุณผู้ชม

มันไม่มีขวดมีอะไรอยู่เติมน้ำมันรถหมด
เราก็เดินไปเซเว่นตรงเนี้ยเซเว่นไม่ขวดเด็กมันก็หาย

ด้วยความเคารพดูหน้าตำรวจ
ตำรวจพยายามประติดประต่อเรื่องราวอยู่

ว่ารถฉันน่ะน้ำมันหมด

พอจับใจความได้เก่งจริงพี่
บอกผู้หญิงคนนี้ไม่รู้ว่าตัวเองไปยืมรถจักรยายนต์ใครจากที่ไหนมา

ก็ไม่รู้ว่ารถตัวเองก็จอดอยู่ที่ไหนอีก
พอไปถึงปั๊มน้ำมันบอกเด็กปั๊มใส่น้ำมันห้าสิบบาท
นะแล้วเดินไปที่ร้านสะดวกซื้อเพื่อจะไปหาขวดมาใส่น้ำมัน
แต่พอกลับมาที่ปั๊มปรากฏว่าเด็กปั๊มเติมน้ำมันใส่รถเรียบร้อยห้าสิบบาท
จากนั้นก็เอารถไปจอดริมถนนบอกว่าไม่ได้ขโมยนะรถนี้ฉันไม่ได้ขโมยมา
แต่ระหว่างที่ตำรวจกำลังประมวลเหตุการณ์อยู่ครับตำรวจต้องประมวลเหตุการณ์
ก็มีพลเมืองดีจำได้ว่ารถจักรยานยนต์ที่ผู้หญิงคนนี้ขี่มาเนี่ย
เป็นของแม่ค้าชื่อชื่อปินแม่ปินเนี่ยขายของอยู่ตลาดสดเทศบาลสามริมปิงนะ
จึงติดต่อเจ้าของรถจากนั้นไม่นานเจ้าของรถก็มา
แล้วก็มาเล่าบอกว่าอ๋อพี่ผู้หญิงคนนี้เป็นลูกค้าที่ร้านมากับหลานสองคน
แล้วก็ขี่รถมาน้ำมันหมดอยู่ที่ตลาดริมปิงนั่นแหละนะ
ก็เลยขอยืมรถฉันเนี่ยมาซื้อน้ำมันแล้วก็ฝากหลานไว้ด้วย
หายไปเป็นชั่วโมงหลานหิวร้องไห้แล้วก็ยังสงสัยว่าทำไมไม่กลับมาสักที

เติมน้ำมันร้อยพี่ห้าสิบบาทแล้ว เราจะ

ก็ป้าก็เต็มคาราเบลมาแหละไม่ขี่นะป้านะ

ก็ยังดีนะมีพลเมืองดีจำได้
แล้วประติดประต่อได้ไม่งั้นก็วุ่นเลยเหมือนกัน
เพราะว่าหลานก็อยู่ที่อื่นด้วย นะคะ ครับ